หลังจากที่หัวหน้าคณะคอสชมีคำสั่ง
ที่เป็นมาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลนะครับ
วันนี้ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลได้มีการหารือกับทางกศธช.
โดยกศธชระบุว่าหากช่องไหนต้องการที่จะคืนช่องนะครับ
ก็สามารถที่จะแจ้งได้แต่ต้องเป็นภายในวันที่สิบพฤษภาคมนี้
ติดตามจากรายงานครับ คำสั่งหัวหน้าคสช.เรื่องมาตรการแก้ไขปัญหาการประกอบกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม เปิดให้ช่องทีวีดิจิตอลสามารถคืนใบอนุญาตได้ ล่าสุด กสทช.เชิญผู้ประกอบการโทรคมนาคมและทีว
ดิจิตอลร่วมประชุมหารือการออกมาตรการช่วยเหลือตามคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ โดยสาระสำคัญในส่วนของทีวีดิจิตอลตามประกาศคำสั่งคสช.
คือไม่ต้องชำระเงินค่าประมูลงวดที่ ห้า และ หก
รวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาท
รายที่ชำระแล้วสามารถขอคืนได้
ส่วนรายที่ยังไม่มาชำระงวดที่สี่จำนวนสิบเจ็ดช่อง
มูลค่ารวมกว่า สามพันสองร้อย ล้านบาท
ขอให้มาชำระภายในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
โดยผู้ที่จะใช้สิทธิ์ต้องแจ้งเป็นหนังสือ
ต่อสำนักงานกศธชภายใน สามสิบ วัน
นับตั้งแต่วันที่คำสั่งนี้มีผลบังคับใช้

สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านจะต้องมายื่น

หลักเกณฑ์ในการที่จะชดเชยเยียวยา
ในการคืนขึ้นความถี่เนี่ยเราจะรีบทำให้เสร็จ

ถ้าท่านไม่พอใจเราจะเขียนในหลักเกณฑ์นั้นไว้
อันสุดท้ายก็คือท่านประสงค์ที่จะขอถอน ไม่คืน
ก็คือสามารถดำเนินการได้
ท่ามกลางกระแสข่าวที่ระบุว่า
จะมีผู้ประกอบการคืนช่องไม่ต่ำกว่า ห้า ช่อง
โดยเฉพาะช่องที่มีมากกว่าหนึ่งช่อง
ในมุมของผู้ประกอบการช่องสามที่ถือครองอยู่ถึงสามช่อง
แม้จะยอมรับว่าทั้งสามช่องไปได้ดี
แต่เหนื่อยกับการประกอบธุรกิจจากพฤติกรรมผู้ชม
หันมาชมทางออนไลน์ควบคู่กับทีวี
และปฏิเสธที่จะตอบคำถามการคืนช่องเพราะ
โฆษณาข้าวใครก็ทำ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปัจจัยลบอยู่ตอนนี้แต่ถ้าเกิดปัจจัยบวกก็คือคนดูเยอะโฆษณาเข้าใครๆก็ทำ เช่นเดียวกับอสมทที่ถือครองอยู่สองช่อง
และยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะคืนช่องเด็กตามกระแสข่าวหรือไม่
นอกจากนี้ยังกังวลว่าการคืนช่องอาจกระทบ

พร้อมเรียกร้องให้กสทช.หามาตรการเยียวยา ทีวีดิจิตอลจะหายไปเนี่ยจะยังคงเยียวยาตามจำนวนของใบอนุญาตหรือจะเยียวยาตาม
จำนวนของโครงข่ายนะครับซึ่งจะทำให้มีทางช่องเหลืออยู่นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยทางกสช.ก็รับ ประเด็นนี้ไปปรึกษาหารือซึ่งจะมีการตั้งคณะทำงานในการกำหนดหลักเกณฑ์ของการ โครงข่ายขึ้นมานะครับ มาตรการที่
มาเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเพื่อเปิดทางให้อุตสาหกรรมโทรทัศน์เดินหน้าต่อไป
นับถอยหลังอีกไม่ถึงสามสิบวัน
ช่องที่ประเมินแล้วว่าจะไปต่อก็ต้องสู้ต่อไป
ส่วนช่องที่ไปต่อไม่ไหวก็จะได้รับเงินคืน
ภายใต้เงื่อนไขที่กศธชกำหนด
คือหลังจากวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้า
หลังจากกศธชได้รับเงินจากการประมูลคลื่นความถี่ย่าน เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์
โดยเรียงลำดับจากช่องที่มีผลประกอบการน้อยที่สุดไปหามากที่สุด
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน